เรื่องแรกคือกรณีที่สารรัฐธรรมนูล
วันนี้นัดอ่านคำพิพากษา

ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

ปรากฏว่าสารมีคำพิพากษาออกมาแล้วนะคะสำหรับสารรัฐธรรมนูล
อีกหนึ่งประเด็นกรณีที่ฝ่ายค้านขอเปิดอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติ
กรณีที่นายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรี
แล้วมีการเพิ่มเติมคำพูดบางคำพูดเพิ่มมาด้วย
ไม่ครบเนี่ยขาดท่อนที่ว่าทั้งจะรักษาไว้
และจะปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ
และมีการเพิ่มถ้อยคำด้วยนะคะบอกว่าตลอดไป
วันนี้ประเด็นใจความหลักสำคัญเลย
ฝ่ายค้านเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี
เพราะว่าการกระทำดังกล่าวจงใจขัดต่อรัฐธรรมนูลจงใจกระทำขัดต่อรัฐธรรมนูล
ส่งผลต่อความชอบทำในการบริหารราชการแผ่นดิน
ทีนี้เนี่ยตั้งแต่เริ่มเลยนะคนแรกเลย
หัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยก่อนนะคะ คุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์คนแรกเลย
เปิดมาต่อด้วยคุณอนุดิตนาคอนทัพ
คนที่สามคืออาจารย์ปริยบุตรแสงกระหนกกุล
อาจารย์ปิยบุตรแสงกระหนกกุลเนี่ยนะคะมีการยกหนังสือ
ที่อาจารย์วิศนุเครืองามเคยเขียนไว้หลังม่านการเมือง
อาจารย์วิศนุเครืองามเคยเขียนไว้เรื่องของการถวายสัตว์ปฏิญาณตนนะคะ
ใจความสำคัญอาจารย์วิศนุเขียนไว้ว่า
คือแม้แต่ตกหล่นหรือเพิ่มเติมแม้แต่คำเดียวก็ไม่ได้
แม้แต่คำว่าและหรือคำว่าหรือก็ไม่ได้
คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้คุณผู้ชม
ดูบางช่วงบางตอนที่อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลได้มีการอภิปรายในวันนี้ค่ะ การถวายสัตย์ปฏิญาณไม่ครบถ้วนเนี่ยนะครับ มันเป็นส่วนหนึ่งในอาการของโรค
อนุญาตให้ชื่อว่าโรคไม่แยแสรัฐธรรมนูญ ท่านประธานครับ การที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณไม่ครบถ้วนตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดมันสะท้อนถึงอะไร มันคืออาการของโรคที่แสดงออกมาให้สา
ชนให้ประชาชนเห็นว่า นายกรัฐมนตรี
ไม่ให้ความสำคัญกับรัฐธรรมนูล
นายกรัฐมนตรีไม่แยแสรัฐธรรมนูญ
วันนี้อีกหนึ่งประเด็นที่อาจารย์ปียบุตรแสงกระหนกกุล
นะคะคุณผู้ชมเอาเดี๋ยวภาพนี้ก่อน
นี่ระหว่างที่มีการอภิปราย
นายกรัฐมนตรีได้นำรายงานเรื่องของโครงข่ายขบวนการทำลายประเทศ
โยงใยขบวนการการเมืองหมินสถาบัน

เป็นภาพที่แชร์กันเยอะในโลกออนไลน์โดยเฉพาะทวิตเตอร์
เนี่ยนะคะเนี่ยคุณผู้ชม
และทีนี้อีกหนึ่งประเด็นที่อาจารย์ปีบุตรแสงกระหนกกุล
ถามไปที่นายกรัฐมนตรีเพื่อให้นายกรัฐมนตรีตอบด้วย
กรณีที่มีการถวายสัตว์ปฏิญาณตน
จริงแล้วต้องเอาบัตรแข็งที่เลขาคอรมอลยื่นให้
แต่ปรากฏว่านายกรัฐมนตรีเอาบัตรแข็งที่พกติดตัวมาเอง
ล้วงมาจากกระเป๋าแล้วเอาบัตรนั้นมาอ่าน
ทีนี้อาจารย์ประยุทธ์ถามว่าเอามาจากไหน
เรื่องนี้นะคะอาจารย์วิศนุตอบแทนค่ะ
อาจารย์วิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็มีการชี้แจง

แจ้งเรื่องนี้ต่อที่ประชุมสภาว่า
ไม่ทราบว่านายกรัฐมนตรีนำกระดาษที่หยิบขึ้นมาอ่าน
คำถวายสัตว์ปฏิญาณมาจากที่ไหน
แต่การถวายสัตว์ปฏิญาณตนเป็นการยืนยันความสัมพันธ์
ระหว่างพระมหากษัตริย์กับคณะรัฐมนตรี
ไม่ใช่การปฏิญาณตนเหมือนที่ใช้กับผู้สำเร็จราชการ
ใช้ในที่ประชุมสภาพผู้แทนราชดร
และที่ประชุมวุฒิสภาอาจารย์วิศนุบอกแบบนี้นะคะ
ก่อนที่อาจารย์วิศนุจะตอบนายกรัฐมนตรีตอบก่อน
สักประมาณบ่ายสามสิบเอ็ดนาที
นายกรัฐมนตรีขึ้นตอบด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสตลอดทั้งวัน
เพราะวันนี้เนี่ยดิฉันก็ดูด้วยนะนายกอารมณ์ดีค่ะ

แล้วหลังจากนั้นก็ออกไปจากห้องประชุมทันที

ก็เลยทำให้ฝ่ายค้านลุกฮือขึ้นมาเลยนะคะมาประท้วง
เนื่องจากชี้แจงเรื่องของการแถลงนโยบาย
แต่ไม่ได้มีการชี้แจงแหล่งที่มาของงบประมาณ
คือวันนี้นอกจากเรื่องของการนำคณะรัฐมนตรี
ถวายสัตว์ปฏิญาณตนไม่ครบประเด็นนี้แล้ว

อีกหนึ่งเรื่องที่ฝ่ายค้านเขาถามก็คือกรณีที่
แถลงนโยบายต่อรัฐสภานายกไม่ได้แจงแหล่งที่มาของงบ

ฝ่ายค้านเขาลักษณะก็ไม่ค่อยพอใจ
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูนายกรัฐมนตรีชี้แจงเรื่องของการ
อภิปรายกันหน่อยค่ะ นะครับวันนี้ก็ขอบพระคุณท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทั้งหลายนะครับนะจะเห็นว่า
ผมก็ยิ้มให้ท่าน ท่านหมอท่านอะไรผมยิ้มหมดอะขออนุญาตกล่าวนามนะวันนี้จะเห็นได้ว่าผมผมดูเดือดน้อยกว่าเก่าเยอะใช่ไหมผมรักท่านทุกคน
เพราะนั่นคือคนไทย คนไทยของประเทศไทยประเทศนี้
แล้วประเทศจะอยู่ตรงไหนครับจะอยู่ตรงไหนประชาชนของท่านจะอยู่ตรงไหน
ขอจบคำชี้แจงเพียงเท่านี้

เรียนท่านประธานขอบคุณครับ เอ่อ นี่แหละค่ะคุณผู้ชม

วันนี้ก็มีการออกนั่งบันลังอ่านคำวินิจฉัย
คำร้องของสสหนึ่งร้อยสิบคนฝ่ายค้าน
ที่ขอให้วินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุจันทร์โอชาว่า
ต้องสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูลหรือไม่
เนื่องจากว่าดำรงตำแหน่งหัวหน้าคอสช.
ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ขาดคุณสมบัติคันการเป็นรัฐมนตรี
วันนี้สารพิจารณาแล้วเห็นว่าตำแหน่งหัวหน้าคอสช.
มาจากการยึดอำนาจการปกครองของประเทศ
ใช้อำนาจรัฐาธิปัตย์ซึ่งเป็นอำนาจสูงสุด
อำนาจสูงสุดแปลว่าอยู่เหนือรัฐธรรมนูลขึ้นไปอีก
รัฐธรรมนูลถือว่าเป็นกฎหมายสูงสุดแล้วนะ
แต่อำนาจรัฐาธิปัตย์เหนือกว่าค่ะ
เพราะฉะนั้นสารรัฐธรรมนูญบอกว่า
ไม่ได้อยู่ภายใต้การบังคับบัญชา
หรือการกำกับดูแลของรัฐหรือหน่วยงานของรัฐใด
อีกทั้งเป็นตำแหน่งที่ไม่ได้รับการแต่งตั้งโดยกฎหมาย
มีอำนาจที่เป็นการเฉพาะชั่วคราว
เพื่อให้มีอำนาจรักษาความสงบเรียบร้อย
และความมั่นคงปลอดภัยของประเทศและประชาชน
ดังนั้นตำแหน่งหัวหน้าคอสช.
จึงไม่มีสถานะตำแหน่งเจ้าหน้าที่รัฐ
หรือลักษณะงานทำนองเดียวกับพนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยงานรัฐ
หรือรัฐวิสาหกิจและไม่ใช่เจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ
จึงไม่มีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูล
เหตุผลดังกล่าวจึงวินิจฉัยว่า